แต่ว่าในยุคแบบนี้ทุกคนก็ทำงานแบบเร่งรีบ
ทำให้หลายคนนั้นไม่มีเวลาในการดูแลครอบครัว
โดยเฉพาะคนป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุ
เขามีนักพัฒนาขึ้นมาเขาคิดค้นแอปพลิเคชัน
ในการค้นหาผู้ที่จะไปดูแลแบบไว้ใจได้
เพราะบางคนชอบทำร้ายหรือบางทีก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร

อีกทั้งเราเองยังสามารถตรวจสอบอาการของผู้ป่วย
ผ่านทางแอปพลิเคชันด้วยได้ตัวของเราเองด้วยนะครับ
จะทำอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
นวรัฐ สุนทรัตน์กำลังตรวจสอบรายงาน
ผลอาการของผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะพักฟื้นที่บ้าน
หลังตัดสินใจเลือกใช้บริการเลือกผู้ดูแล
มาดูแลคุณยายวัย แปดสิบเก้า ปี
นวรัฐบอกว่าใช้บริการนี้มาได้ราวสองเดือน
เขามั่นใจเพราะว่ามีข้อมูลของผู้ดูแลอย่างละเอียด
มีที่มาชัดเจนแถมมีทีมแพทย์คอยติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง
และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการนำผู้ป่วยไปโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ
เขาเอาไปทีนะ ค่า ambulance สองพันห้า เที่ยวหนึ่ง
ไปกลับ ห้าพัน แล้วก็ มันไม่คุ้มอะที่จะเอาแกไปเสี่ยงตัดติดเชื้อกลับมา
ผู้ดูแลที่เข้ามารับงานนี้มองว่า
ทำให้การทำงานนั้นมีความเป็นระบบมากยิ่งขึ้น
และมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงรายรับที่แน่นอนกว่าการรับงานเองอีกด้วยค่ะ
บางทีนายจ้างเขาก็แบบไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้
มันไม่เหมือนของคุณหมอค่ะ
ก็ถ้าเราไม่สนิทจริงไม่รู้จักจริง
เราก็ไม่กล้าไปทำไม่กล้ารับงานนะคะ
บางทีทำแล้วก็ไม่ได้ตังค์ก็มี
บริการนี้เป็นการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน
ที่จะคัดกรองผู้ดูแลที่เหมาะสมผ่านทางออนไลน์
ผสานเข้ากับเทคโนโลยีและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์
เพื่อเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นโรงพยาบาล

จะอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างเหมาะสมค่ะ
ผู้ดูแลของเราเนี่ยจะใช้แอปพลิเคชัน
ที่จะเก็บข้อมูลของคนไข้
การขับถ่ายการทานอาหารแล้วก็บันทึกประจำวันนะครับผม
ซึ่งไอ้แอปพลิเคชันตัวนี้พอเก็บข้อมูลมานะครับ
มันจะเหมือนเป็นบันทึกสุขภาพของคนไข้
ตัวนี้เนี่ยทางครอบครัวทุกคนนะครับ
ก็จะมีแอปพลิเคชันที่จะสามารถจะเข้ามาดูได้ว่า

กิจกรรมในแต่ละวันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วก็เราก็สามารถสรุปข้อมูลตลอดทั้งเดือน

ทั้งเดือนตอนอยู่ที่บ้านเนี่ยยาที่กินเนี่ยความดันเป็นยังไง

ก็จะช่วยในการปรับแผนการรักษาได้ด้วย
สำหรับผู้ที่ต้องการหาผู้ดูแลที่บ้าน
กรอกข้อมูลและรายละเอียดของผู้ป่วย
เพื่อทางทีมงานนั้นจะคัดกรองผู้ดูแลที่เหมาะสมมาให้ผู้ใช้เลือกค่ะ
หากสนใจก็กดตอบรับงานผ่านแอปได้เลยค่ะ
จะต้องผ่านการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด
ทั้งในเรื่องของประวัติอาชญากรรม ทัศนคติ และการทดสอบทักษะที่จำเป็นสำหรับการดูแลผู้ป่วย
และมีผู้ดูแลรองรับกว่า สองร้อย คน
ให้บริการในพื้นที่เขตกรุงเทพและปริมณฑล
นอกจากนี้ยังเตรียมพัฒนาระบบและผู้ดูแลเพิ่มขึ้น
เพื่อรองรับความต้องการที่มีมากขึ้นค่ะ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน